สุขภาพของแม่ชีสันสนีคุณ
ใช่ค่ะล่าสุดแม่ชีสันสนีไปตรวจร่างกายนะคะพบว่าเป็นมะเร็งระยะลุกลามแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งแม่ชีสันสนีบอกว่าแม้จะป่วยหนักแบบนี้นะคะ
แต่ว่ายังคงจะขอยืนยันในการทำงานสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป
เพราะว่าเป็นผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานอยู่แถววัชรพล

อยู่ก่อนหน้านี้แล้วแม่ชีเคยไปตรวจร่างกาย

แล้วก็ใช้วิธีในการรักษาตัวเอง
ใช้วิธีในการรับประทานหรือใช้จิตบำบัด
ค่ะนั่นแหละและตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าจะใช้วิธีเดิมนะคะ
แล้วก็ปฏิเสธการทำคีโมและการผ่าตัดต่างด้วย
แต่ภายในก็คือลุกลามแล้วนะใช่ค่ะ นางนารินรัฐ
กุลเมธีกวีวุฒิฝ่ายสื่อประชาสัมพันธ์
เสถียรธรรมสถานเปิดเผยกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
ถึงอาการของแม่ชีสันสนีค่ะโดยขณะนี้ถือว่า
อาการดีขึ้นหลังจากช่วง๕เดือนที่ผ่านมา
ชีสันสนีมีอาการปวดท้องแล้วก็เลือดออกขณะขับถ่าย
ก็เลยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งผลการตรวจนะคะด้วยเครื่อง ที ซี สแกน
มะเร็งกระจายอยู่ที่บริเวณช่องท้อง
ในระยะลุกลามเทียบกับระยะที่สามและระยะที่สี่
ทีนี้หลังจากการตรวจแม่ชีสันสนีปฏิเสธการคีโม
และการผ่าตัดแต่ขอรักษาด้วยวิธีธรรมชาติแทน
ก็คือการรับประทานอาหารให้ถูกต้องนะคะสะอาด
แล้วก็เรื่องของจิตบำบัดก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ
ทั้งนี้แม่ชีสันสนีในวัย หกสิบสี่ เป็นผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน
มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากและระยะหลังนะคะ
ลูกศิษย์สังเกตเห็นว่าแม่ชีสู้ผอมลง
หลายครั้งมีอาการหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมด้วย
ได้สอบถามกันมาตลอดก่อนที่จะทราบกันว่า
แม่ชีป่วยเป็นมะเร็งในวันนี้
แต่กำลังใจขณะนี้ถือว่าดีมากนะคะ
และแม่ชีก็ยืนยันว่าอยากจะทำงานเพื่อลูกศิษย์ต่อไปค่ะ
ด้านนักแสดงสาวหนิงปณิตานะคะ
ที่เคยบวชพุทธศาวิกาศีลสิบ
ที่เสถียรธรรมสถาน เมื่อช่วง เดือนเดือน ตุลาคมที่ผ่านมา ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าเธอเคารพแม่ชีสันสนีเหมือนแม่อีกหนึ่งคนอยากจะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ คือ โกน โกนโกนหัวบวชเลยนะฮะ
ให้ท่านส่วนอาการป่วยของแม่ชีนักแสดงสาวเปิดเผยว่า

เพราะไม่อยากจะซักถามท่านมาก
อยากให้ท่านได้พักผ่อนจิตใจ

และพร้อมจะช่วยเหลืองานของแม่ชีเสมอค่ะ

คือยายไม่ได้ห่วงหรือว่าสนใจอาการยาย

เมตตาถามเป็นยังไงสามีเป็นยังไง
ลูกเป็นยังไงสภาวะจิตเราเป็นยังไง

คือห่วงแต่ว่าเราเป็นยังไง
นิงก็โทรไปสอบถามจากคนใกล้ชิดบางคนอะไรอย่างนี้
ก็ทราบว่าตอนนี้มะเร็งอยู่ในระยะที่เขาใช้คำว่าลุกลาม
แต่นิงก็ไม่กล้าไปถามในรายละเอียดที่มันลงไปเยอะกว่านี้

ท่านเหมือนท่านเหมือนคนในครอบครัว
เหมือนแม่คนนึงที่คอยเป็นห่วงคอยเมตตาคอยถามถ่าย
คือเราอยากให้ยายได้มีโอกาสพักมาก
ก็คือได้แต่ฝากกำลังใจแล้วก็ส่งใจจากคนที่อยู่ในนั้นที่ต้องเจอยายอยู่แล้ว
ฝากไปบอกยายเพราะอยากให้ยายได้พักมากกว่า
วันนี้หนิงถึงลงไอจีว่ารอยยิ้มแววตาของของยายเนี่ย
ใครจะไปรู้ว่าจริงแล้วบนงานหนักที่ท่านทำเนี่ย
ท่านกำลังต่อสู้กับโรคโรคที่เรียกว่าโรค

แล้วท่านไม่ยอมคีโมด้วยเท่าที่หนูรู้อะไรที่ที่คิดว่าพร้อมจะช่วยหรือพร้อมจะ support งานยายได้บ้างใน
ส่วนเล็กน้อยก็คิดที่อยากจะทำ
คือคุณหนิงก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่แม่ชีท่านตัดสินใจ
ว่าคือสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือการรักษาตัวเองการดูแลตัวเองนะครับ
มาร่วมฟังการชี้แจงอาการป่วยของแม่ชีสันสนี
วันนี้ค่ะ สิบสาม นาฬิกาที่เสถียรธรรมสถาน

ลูกศิษย์ก็เข้ามาพิมพ์ข้อความให้กำลังใจแม่ชีสันสนี

ใช่นะครับก่อนหน้านี้ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็บอกแล้ว

รู้สึกว่าหลายครั้งที่แม่ชีมีอาการเพลีย
แล้วก็มีอาการเหมือนจะเป็นลมนะครับ
เหนื่อยเห็นท่านเหนื่อยเพียแบบนี้ก็เคยถามท่านแหละ

แล้วก็ท่านคอยเป็นห่วงชีวิตของคนอื่นเสมอมากกว่าชีวิตของตัวท่านเอง

แล้วก็ตอนนี้พอได้รับทราบข่าวว่าท่านเป็นมะเร็ง
แล้วก็ระยะลุกลามก็ต้องให้กำลังใจท่าน
แล้วก็วันนี้รอฟังการแถลงข่าวในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ